ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนชื่นชมพลเมืองดีที่ไปห้ามศึกค่ะ
เป็นรายเดอร์สองคนนะคะทะเลาะกัน
แล้วมีพลเมืองดีเขาเห็นเขาไปห้าม
แล้วเรื่องมันก็จบลงด้วยดีไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายอะไรกันเกิดขึ้นค่ะ
คือมันเป็นเหตุการณ์ที่มีผู้ชายทะเลาะกับรายเดอร์
แล้วก็ใช้คำพูดกันแรงหยาบคายท้าทายกัน
ผู้ชายเสื้อสีดำในคลิปคือพลเมืองดีนะคะ
คุณผู้ชมที่เขาเห็นเหตุการณ์แล้วก็ไปช่วยแยกทั้งสองฝ่าย
ไม่ให้มีการทำร้ายร่างกายกันแล้วก็แยกย้ายกันไป
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อออนรัฐวงชะอุ่มได้โพสต์เอาไว้ค่ะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่ากินข้าวอยู่ดีต้องไปห้ามมวยเฉยเลย

ผู้ชายในคลิปคือแฟนนุ่มของคนโพสต์นะคะ
และลูกน้องที่ร้านแต่งรถวิ่งเข้าไปห้ามไประงับเหตุ
คนในโลกออนไลน์เห็นแล้วก็ชื่นชมเนาะว่าเป็นพลเมืองดีไปห้ามศึกเอาไว้ได้
วันนี้ทีมข่าวของเราได้คลิปวิดีโอบันทึกช่วงนาทีที่มันเกิดเหตุ
ที่สองหนุ่มวัยรุ่นกำลังทำร้ายรายเดอร์

มุมนี้นี่เห็นชัดเลยนะ
บ๊อบอะไรล่ะ
กล้องอะไร

มา

ชายเสื้อดำจะเข้าไปห้ามอะค่ะ นี่มาห้ามแล้วฮะ

มันลงไม้ลงมือกันไปแล้ว
น็อกนี่ไม่เบานะไอ้ฟาดเข้าไปเนี่ย ฟาดเขาเข้าไป
แล้วก็ทางฝั่งชายเสื้อสีฟ้าก็ตัวใหญ่กว่า
หนุ่มรายเดอร์ก็ตัวผอมหน่อยเนาะ

ก็ไม่รุนแรงไปกว่านี้ก็ประมาณนี้ก็เจ็บกันแหละ
ไม่งั้นจะเป็นยังไงต่อไม่รู้นะ

คุณชมพู่สรรพัฒน์ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ปากซอยเทพรักษ์สิบเจ็ดเป็นลานจอดรถ
ไหลทางช่วงปากทางเข้าซอยอะค่ะ

จะมีร้านหลาบร้านขายอาหารอีสานอยู่ตรงนั้น

ทีนี้เจ้าของร้านลาบที่จุดเกิดเหตุ

จักรยานยนต์ของรายเดอร์เลี้ยวเข้าซอย
คล้ายกับเขาก็จดจ่อในการดูเส้นทางอะค่ะ
ก็เลยขี่เอียงไปเอียงมาดูมือถืออยู่ดูเส้นทางอยู่
จังหวะนั้นมีรถจักรยานยนต์ของชายวัยรุ่นเสื้อฟ้าขี่ปาดแล้วลงมาด่าเลย
กับลูกน้องที่ร้านลาบพยายามจะห้าม ลูกค้าก็ห้าม
เพราะว่ารายเดอร์เนี่ยผอมแล้วก็อายุเยอะตัวเล็กนิดเดียว
บอกสงสารมากที่ถูกรุมทำร้าย
สุดท้ายพลเมืองดีเข้าไปห้ามก็แยกย้ายกันได้

ไม่คิดว่าแค่เรื่องขี่รถแค่นี้
มันจะถึงขั้นทะเลาะกันรุนแรงขนาดนี้
ลูกสาวเธอเนี่ยนะช็อกตัวสั่นนอนไม่หลับเลย
ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ก็คือคือช่วงที่มันกำลังไฟมันกำลังลุกไง

น้องฝ่ายวัยรุ่นผลักแกก่อน
ผลักก่อนเสร็จแล้วลุงเขาก็เอาหมวกกันน็อกกับฟาด
ก็เลยมีการมารุมมาตุ้มแต่เพื่อนเขาก็โอเคนะเขาห้าม
แต่ว่าน้องวัยรุ่นเขาไม่ฟัง

ไม่ถึงกระเตะนะแต่ว่าล็อกคอแล้วก็ชกอะไรอย่างนี้
ตะลุมบอลกัน ใช่ค่ะอืมแต่ก็มีคนห้ามเยอะ
เหมือนที่พี่เจ้าของร้านลาบบอกค่ะมีคนห้ามเยอะ
คือเอาจริงเพื่อนเสื้อฟ้าก็พยายามจะห้ามเพื่อน
แต่เพื่อนไม่หยุดไงไม่ฟัง
ทีนี้ค่ะพลเมืองดีค่ะก็คือผู้ชายเสื้อดำในคลิปนะคะ
คุณกริตภาษณ์วงชะอุ่มอายุ

ซ่อมรถอยู่หน้าร้านแต่งรถได้ยินเสียงโวยวายคล้ายคนทะเลาะกัน
ก็เลยเดินไปห้ามก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เห็นเขากำลังแบบโอ้โหชุลมุนกันอยู่
พยายามจะบอกให้ทั้งสองฝ่ายใจเย็นนะคะ
คู่กรณีที่มาทำร้ายร่างกายรายเดอร์
ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมันคืออะไร
แต่เท่าที่ได้ยินก็เหมือนกับเจ้าของร้านลาบบอกค่ะ

ใครเล่นอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเข้าไปดูเฮ้ยเห็นพอเห็นคน มุงกันอยู่สักพักนึง ก็เลยเข้าไปดูใกล้ๆอ๋อเขามีปัญหากัน

พยายามห้ามให้ทั้งสองฝ่ายใจเย็นก่อน
ให้ใจเย็นให้ให้ให้แยกออกจากกันก่อนครับ
ต้นสายปลายเหตุยังไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกนะครับ
แต่ในภาพเนี่ย ที่เห็นเนี่ย ก็คือมีปัญหากันแล้ว
ฝั่งวัยรุ่นเนี่ยเขาก็เพื่อนเขาก็ห้ามนะ
ฝั่งรายเดอร์ผมก็ห้ามทั้งทั้งคู่นั่นแหละครับ อืม อ่าไปที่ชนบุรีนะฮะ